ปโยคีโรเบิร์ตปรากฏตัวครั้งแรกในรอบวันนะคะ
เพราะว่ามีกระแสก่อนหน้านี้ว่าเอ๊ะตอนนี้ซุ่มเงียบไปจังหวัดกาญจนบุรีกันแล้วหรือเปล่า

แล้วล่าสุดก็เลยมีคนทั้งคู่เห็นคนทั้งคู่เนี่ยใส่ชุดสีกลัก
เดินออกมาทานข้าวมื้อเที่ยงกันที่สถานปฏิบัติธรรมจังหวัดราชบุรี

ผู้สื่อข่าวแน่นอนว่าไปเกาะติดไปเฝ้าสังเกตการณ์กันที่ธรรมสถานวิโมกศิวาลัย
อำเภอสวนพึ่งจังหวัดราชบุรีนะคะ ซึ่งจุดนี้เนี่ยเป็นสาขาของวัดท่าไม้
เพราะว่าอะไรเพราะว่ามีกระแสข่าวก่อนหน้านี้ลือกันว่า
โยคีปอโยคีโรเบิร์ตเนี่ยออกจากพื้นที่ไปการแล้วอะค่ะตั้งแต่ช่วงตีสอง
เพราะว่ามีคนสังเกตเห็นรถของสถานที่ปฏิบัติธรรมออกไปเมื่อคืนนี้
แต่ปรากฏว่าพอถึงเกือบสิบเอ็ดโมงเนี่ยค่ะของวันนี้นะคะ
ทั้งโยคีปอโยคีโรเบิร์ตใส่ชุดสีกรักเดินจากโซนปฏิบัติธรรมมากินอาหารมื้อเที่ยง
ที่บริเวณหอฉัดแล้วก็ไปปฏิบัติธรรมต่ออะอันนี้ก็เหมือนกับเป็นการยืนยันว่ายังอยู่นะ คะ ค่ะ
ไปช่วงเช้านะคะก็มีการทำกิจวัตรกันปกติมีพระสงฆ์ออกบินทบาท
แต่ว่าโยคีปอโยคีโรเบิร์ต เดินตามพระสงฆ์บิณฑบาต
ไม่มีใครเห็นเลยนะคะว่ามีการออกไปเดินบินทบาทตามพระสงฆ์เนี่ยนะคะ
ก็สอดคล้องกับคำพูดของแม่ค้าร้านขายของที่ใส่บัตรทุกวัน บอกว่า
ตั้งแต่โยคีปอลโยคีโรเบิร์ตเขามาบวชพรามวันที่มาเข้าวันที่สี่แล้วเนี่ย
ยังไม่เคยเห็นทั้งสองคนเดินตามพระสงฆ์ออกมาบินทบาทเลยค่ะ
ดูข่าวก็ทราบเพียงว่าปฏิบัติธรรมแล้วก็ถือศีลอยู่เท่านั้น
ไม่เคยเจอหน้านะคะ อืมทางด้านของพระปัตภงค์ค่ะ
ปุญญวโสค่ะก็เป็นพระสงฆ์ดูแลธรรมสถานวิโมกศิวาลัยนะคะ
ก็มีการพูดถึงสื่อมวลชนว่าที่เพิ่งทำข่าวนะคะ
คือมีสื่อมวลชนเนี่ยที่เขาก็เพิ่งจะมาทำข่าวกันเป็นครั้งแรก
ยังไม่ได้รู้ที่ทางในการที่จะขับรถเข้าออกนะคะ
ก็มีการขับรถเข้าไปในด้านในของสถานปฏิบัติธรรม
คือทางด้านของท่านเองท่านก็บอกว่าอยากจะให้อยู่ตามขอบเขตที่ตกลงกันไว้หน่อยนะ
แต่นักข่าวเนี่ยหลายคนเขาก็ไม่ทราบแหละนะคะ
ว่าสถานที่แห่งนี้ห้ามขับรถเข้าไปด้านใน
เพราะมันก็ไม่ได้มีป้ายติดไว้อะเดี๋ยวลองดูท่านให้สัมภาษณ์หน่อยค่ะ เราคุยกันแล้วไงว่าเราจะ นักข่าวนางอะไรเงี้ย แล้วตรงนั้นก็เข้าไปอีกแล้วเงี้ย
เข้าไปกัน อ้าว ก็พี่บอกแล้วว่าอย่าเข้าไป ก็นี่ไง ขับรถเข้าไปนี่ไง อ่าผมถ้าผมปิดผมก็คือปิดเลยนะ คือคือคือเรา อันนี้น้องเพิ่งมาน้องไม่รู้
พอเห็นเปิดก็เข้าปกติเพราะว่า

ปฏิบัติเราให้เข้าปกติอยู่แล้ว
อันนี้ ข่าวอะพอเข้าไปปุ๊บเนี่ยบางทีอะ ถ้าเป็นคนธรรมดาอย่างคนทั่วไปถูกไหมก็ ก็เข้าได้เหมือนเดิมเดินเดินเที่ยวถ่ายรูปแต่นักข่าวอะผมก็ไม่ได้ห้ามนะแต่คืออันเนี้ยมันเป็นประเด็นอยู่
ก็ดูเหมือนจะเป็นความวุ่นวายเล็กนะกับ

ก็ไม่ได้รู้ว่าขับรถเข้าไปไม่ได้
ค่ะก็กันจุดพื้นที่เอาไว้นั่นแหละ

ส่วนกรณีที่หลายคนตั้งข้อสงสัยว่า
คณะหลวงพี่อุเทนโยคีปอโยคีโรเบิร์ต
ทุดงเขากระโจมจังหวัดราชบุรีเนี่ย จะเป็นการตั้งใจที่จะหลบหนีข้ามชายแดน
ประเทศเพื่อนบ้านหรือเปล่านะคะจะใช้โอกาสนี้ไปหรือเปล่า
คุณลุงแสวงอายุหกสิบปีชาวบ้านผาปกบอกว่าจุดชมวิวบนเขากระโจม
สามารถเดินผ่านช่องทางธรรมชาติข้ามแนวชายแดนไปยังประเทศเพื่อนบ้านได้จริง
แต่ยังไงก็ต้องผ่านจุดตรวจของตชดทั้งหมดสองด่าน คือจุดตรวจต้นไทรและจุดตรวจดาวเรือง
รวมระยะทางสิบกิโลเมตร จะไปทางรถยนต์ก็ได้นะคะ
ไปแบบรถยนต์โฟร์วีลหรือเดินเท้าก็ได้ จุดตรวจจะเปิดทำการช่วงตีห้าถึงสิบแปดนาฬิกา
โดยส่วนตัวคุณลุงแสวงบอกว่าไม่ขอแสดงความเห็นเรื่องของคณะหลวงพี่อุเทน
คีปอลโยคีโรเบิร์ตไปทุดงเขากระโจม ว่าจะเป็นการตั้งใจหลบหนีไปประเทศเพื่อนบ้านหรือไม่
แต่ก็คิดว่าต่อชดทำถูกแล้วที่ไม่ให้คณะทุดงขึ้นไปเขากระโจมเพราะว่ามันอันตรายค่ะ
ฟังเสียงของชาวบ้านแถวนั้นนะคะ ด่านตรวจตั้งแต่ด่านจุดด่านต้นไทร ครับ
กับด่านดาวเรืองจุดตรวจดาวเรือง ดาวเรืองใช่ไหมครับ
แล้วก็ ด่านบนยอดเขากระโจม ครับก็คือตรงจุดชมวิวเลย
ใช่ครับผมครับแล้วแล้วถ้าเราสมมุติว่าผมจะเดินทุดงอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ยผมผมจะต้องขึ้นทางไหนครับ ขึ้นเส้นทางเดียวนั่นแหละครับ
ก็คือทางทางนี้เหมือนกันใช่อ่าก็คือระยะทางก็สิบสิบกิโลเหมือนกัน
กิโลเหมือนกันอ๋อครับผมแล้วคราวนี้ครับไอ้ตรงจุดนั้นนะครับ
ถ้าถ้าเราไปตรงจุดชมวิวเราสามารถข้ามไปประเทศเพื่อนบ้านได้ไหมครับ
ได้ อ่าแล้วมันมันจะไปได้ยังไงครับ มันมีช่องทาง
อืม ค่ะ ทีนี้คุณผู้ชมคะก็ยังอยู่กันที่เรื่องนี้นะคะ
อยู่กันที่เรื่องของโยคีปอโยคีโรเบิร์ตแต่ว่าเราไปทางฝั่งคุณศรีสุวรรณจันยา
ค่ะ ร้อง ค่ะ นักร้องนะ คะ ร้องหลายเรื่อง ถามว่าแล้วเกี่ยวอะไรกับคุณศรีสุวรรณ
เกี่ยวค่ะคุณศรีสุวรรณบอกอันนี้เดี๋ยวจะไปร้องหน่อย
ไปร้องหลวงพี่อุเทนอ้าวเรื่องอะไรคุณศรีสุวรรณจันยาค่ะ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
เจ็ด พศสองพันห้าร้อยสามสิบหก หรือไม่ ทางด้านของคุณศรีสุวรรณบอกว่า
ข้ออ้างที่ว่าไม่ใช่การบวชพระแต่เป็นการบวชพราหมณ์นั้นไม่อาจรับฟังได้
เนื่องจากการบวชพรามเป็นกิจของศาสนาพราม
ที่กำหนดไว้ว่าการบวชสามารถกระทำได้ในวันเดียวในรอบปี
คือวันขึ้นหนึ่งค่ำเดือนสี่เท่านั้น และห้ามโกนผมโกนคิ้ว
ที่สำคัญผู้บวชจะต้องมีเชื้อสายพราหมณ์และจะต้องเรียนท่องบทสวดคัมภีร์ของพราหมณ์
ให้ได้ก่อนถึงวันบวชและจะต้องเป็นพรามครองผ้าขาวไปตลอดชีวิต
แต่การที่เจ้าวาดวัดท่าไม้บวชพรามให้กับสองผู้กล่าวหาในคดีอาญา
แต่กลับมีกิจวัตรปฏิบัติเหมือนนักบวชในพุทธศาสนาเช่นการปลงผม
โกนคิ้วนั่งกรรมฐานเดินทุดงถือกรดสะพายบาท
และยังมีการนำไปทำพิธีแก้กรรมปลดปล่อยวิญญาณกลางสุสานนั้น
ไม่ใช่ลักษณะของนักบวชในศาสนาพรามร้อยเปอร์เซ็นต์
หากแต่จะเป็นเล่ฉนหรือการเลี่ยงบาลี
เพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับผู้ถูกกล่าวหาในคดีอาญา
นำไปประกอบในการใช้ต่อสู้ในชั้นศาล
เพื่อขอลดหย่อนโทษทางอาญา
หากสารพิพากษาว่ามีความผิดเท่านั้น
ลองฟังเสียงคุณศรีสุวรรณค่ะ
ประเด็นหลักก็คือการที่ท่าน อุเทนเนี่ย
ไปบวชให้กับผู้ถูกกล่าวหาทั้งสองคนเนี่ย

ขัดต่อกฎของมหาเถระสมาคม ปีสามหกหรือไม่นะครับ
สองถ้ามีถ้าการกระทำนั้น
มหาเทราสมาคมวินิจฉัยว่าเป็นการกระทำฝ่าฝืน
ก็ขอให้มีบทลงโทษนะครับ
จะบทลงโทษโดยมหาเถระสมาคม
หรือมอบหมายให้ทางคณะสงฆ์ผู้ปกครองของ
เจ้าวาดวัดท่าไม้เป็นผู้พิจารณาวินิจฉัยหรือลงโทษ
ก็แล้วแต่คันลองของ พระมหาเถระสมาคมนะครับ
อ่าเนี่ยแหละแล้วคุณศรีสุวรรณยังบอกต่อนะคะว่า
เพื่อเป็นการจรรโลงพระพุทธศาสนา
ไม่ให้ถูกอลัชชีนำไปใช้ในทางที่ไม่ถูกต้อง
ก็ส่งเรื่องร้องเรียนไปยังมหาเถระสมาคม
ขอให้ดำเนินการสอบสวนว่าการดำเนินการของหลวงพี่อุเทนเนี่ย
อยู่ในพระธรรมวินัยหรือกิจของสงฆ์ในพระพุทธศาสนาหรือไม่
หากพบว่าเป็นความผิดให้ดำเนินการลงโทษตามพระธรรมวินัยขั้นสูงสุด
เอาล่ะสิอันนี้ก็เป็นความรู้อีกเรื่องหนึ่งด้วยนะคะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้คือช่วงแรกเลยที่มีการบอกว่าจะมีการบวชพราม
ในที่สุดก็มีการแก้ไขว่าคือมันไม่ใช่การบวชพราม
วิธีการแบบนี้ก็เลยต้องเรียกเป็นโยคีไป
แต่ว่ามันมีผลทางกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องของการดำเนินคดีอาญาด้วย
อย่างที่คุณศรีสุวรรณบอกอันนี้ก็น่าสนใจนะคะ